บุกไปถึงสภาธนายความเลย

บอกว่าสิ่งที่แสดงออกมาก่อนหน้านี้ของทนายธรรมราช
เหยียดเพศสภาพฉันไหม นะ
แล้วดูหมินศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของฉันหรือเปล่า

ไปกับทนายเกิดผลแก้วเกิดไปที่สภาทนายความครับ
ยื่นหนังสือให้ตรวจสอบมัญญาติของทนายธรรมราชนะครับ
ที่ดูหมินเพศสภาพและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ขณะที่ไลฟ์เฟซบุ๊ก แม้ว่าจะไม่ได้ระบุชื่อ
แต่มันเข้าใจได้ว่าพาดพิงถึงใคร
คือก่อนหน้านี้มีการโต้แย้งโต้เถียงกันกรณีพระชื่อดังในต่างประเทศน่ะ
ผ่านรายการโทรทัศน์นะครับ
โดยคุณแพรรี่ระบุว่าการกระทำดังกล่าวถือว่า สร้างความเสียหายให้กับเธอ
นอกจากนี้ในฐานะที่คู่กรณีเป็นทนายความ
จึงอยากให้สภาธนายความตรวจสอบพฤติกรรมครับ
อันนี้ก็ดิฉันมามาวันนี้เพราะดิฉันก็เชื่อมั่นว่า
ฉันก็จะได้รับความเป็นธรรมในส่วนของดิฉันจากสภาธนายความ
แต่ว่าโดยบทสรุปแล้วผลการตัดสินจะออกมาเป็นยังไง
ในการพิจารณาของสภาธนายความก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของ

ถ้าเขาไหว้สวยรวยกระเช้าเข้ามาหาเนี่ยจะยกโทษให้ไหมครับ ต้องให้
ต้องให้การพิจารณามันมันเป็นที่สิ้นสุดก่อน
แล้วเขาจะแสดงความบริสุทธิ์ใจในการในการขอโทษดิฉันหรืออะไร
อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าให้ดิฉันแบบหยุด
ไม่ต้องไม่ต้องมีการสอบไม่ต้องมีการดำเนินคดี
ใดกับเขาที่ดิฉันจะทำดิฉันไม่มีทางยกโทษให้เขาเด็ดขาดค่ะ
ทนายเกิดผลว่าไงมาด้วยกัน

แล้วก็ทนายดังกล่าวโต้เถียงกัน
จากประเด็นความผิดที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
แต่ทนายดังกล่าว กลับโพสต์ตอบกลับตอบโต้

นำอาการป่วยของเขามาเกี่ยวข้อง
ถือเป็นการเสียดสีเหยียดหยามและซ้ำเติมครับ
นายวิเชียรชุบไทยสงฆ์ท่านเป็นนายกสภาทนายความ
ในพระบรมราชุปธรรมระบุว่า
การพิจารณามัญญาตต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งกำหนดให้ผู้ถูกร้องต้องมาพบภายใน สามสิบ วัน

ตั้งแต่ตักเตือนพักใบอนุญาต
หรือลบชื่อออกจากสภาธนายความ
อย่างไรก็ตามทีมข่าวได้ติดต่อไปที่ทนายธรรมราชนะครับ

แต่ท่านแจ้งว่าไม่สะดวกเนื่องจากติดคดีอยู่ที่ศาลครับ